ออนทัวร์มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของร้านสว่างบะหมี่ก้ามปูโตโตกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียกน้ำย่อยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ คุณน็อตกับพี่ฟ้าเขารอเราอยู่แล้ว

เพราะมันจะได้ความสดถ้าเราทำแบบณเวลานี้ออกมาเป็นแบบนี้เลยเข้าตู้เย็น

เนื้อเป็นพันเนื้อไม่มีไข่

เฉพาะเนื้อมันแน่นแน่นเลยนะฮะสดสดนี่รับมาจากไหนครับเนี่ย

ทำการหั่นค่ะครึ่งหนึ่งสับแล้วก็เอาไปต้ม

พอไปต้มได้แบบนี้มาค่ะเราทำไงต่อครับ
แล้วคราวนี้เราก็ทำการสับ

ค่ะ เราก็แยกส่วนก็คือ
อ่านี่สับได้เรียบร้อยแล้ว

จากนั้นหักให้เรียบร้อย

ถ้าอยากจะแกะกล้ามปูให้ได้สวยๆแบบนี้เนี่ย
พี่ฟ้าเขาบอกว่าจะต้องใช้ปูสดเท่านั้นนะคะ
หากเป็นปูที่ตายนานแล้วก็มีหวัง
เนื้อเละเทะไม่น่าทานอย่างแน่นอน
พี่ฟ้าของเราจึงได้คัดเลือกแต่ปูสดเนื้อแน่น
เพื่อให้ลูกค้าได้ทานก้ามปูที่อร่อยๆและสวยงามแบบนี้ยังไงล่ะ
คะ มาดูเรื่องของเส้นบะหมี่กันบ้างนะฮะ เรานี่คือ ค่ะ

นี่คือที่ค่ะที่เราผสมไข่กับแป้งเรียบร้อยแล้ว

ก้อนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยอ่าแล้วเราก็จะใช้ไม้ไผ่
กระโดดบนเตียงไม้ก็คือกระโดดเพื่อให้ทำออกมา
ให้มันรีดแบนออกมาเป็นลักษณะนี้

หมูกรอบ อันนี้คือหมูแดง หมูกรอบ หมูแดงเอาวิธีการทำหมูกรอบทำยังไงครับ
กรอบก็จะคัดส่วนของสรรคอหมูแล้วก็มาย่าง เอามาย่าง
มามันจะมีติดมันนิดนึงค่ะถ้าเป็นส่วนหมูแดงก็จะไม่ค่อย
ไม่ไม่มันค่ะ กินเลย อืมอร่อยเนอะใส่ซอสอะไรไปบ้างเนี่ย
ซอสไม่ได้ใส่ค่ะจะใส่ก็ธรรมดานี่เลยมีน้ำตาลเกลือ
พริกไทยกระเทียม นี่ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็นเนื้อหมูแดง
ก็คือจะไม่ค่อยติดมัน ใช้ส่วนสันคอเหมือนกัน ใช้ส่วนไหน
แต่ว่าจะไม่มันมากอ๋อส่วนมันมากเรามาทำหมูกรอบ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ววัตถุดิบที่เรารู้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
เดี๋ยวมาลองกินบะหมี่กล้ามปูของสว่างดูแล้วกันนะฮะเอา
ใส่ทุกอย่างเลย หนึ่งที่ นะครับ ผมโอเคค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สั่งอย่างเดียวได้ตั้งสามอย่าง มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้อันนี้ก็คือที่ผมสั่งนะครับ
คือบะหมี่แห้งใส่ทุกอย่างเลยค่ะอันนี้อะไรฮะอันนี้จะเป็นเกี้ยวน้ำ
เกี้ยว น้ำ เกี๊ยว น้ำหมูแดงปูนะครับผมแล้วก็น้ำซุปเกี๊ยวน้ำ หมูแดงปู ค่ะ ค่ะน้ำ
สำหรับทานกับบะหมี่ตัวนี้เขาบอกว่าน้ำซุปของร้านสว่างนี่รสชาติเข้มข้นมาก
ค่ะเพราะว่าใช้เวลาเคี่ยวนานมาก ใส่ใจค่ะ ใส่อะไรไปในนี้บ้างครับผม
ขอบคุณครับผมใช้น้ำใช้กระดูกหมู ใช้กระดูกหมูนะฮะ ใช่ค่ะ
ดูกหมูก็เอียเล้งกับคาตังปกตินี่เลยค่ะ เดี๋ยวผมชิมก่อนแล้วกันนะ
รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมจริงถ้าเปรียบเทียบคล้ายแบบน้ำซุปราเมงอย่างเงี้ยนะ
ใช้เวลาเคี่ยวนานนานนะอ่าอะมาลองชิมบะหมี่กันบ้างนะครับ
นี่คือบะหมี่ที่เป็นบะหมี่ทำเองนะครับผมเส้นก็จะเล็กเล็ก
เหนียวนุ่มจริงจริงแล้วก็มีรสชาตินิดนิดมีการปรุงอะไรให้หน่อยป่ะ

คล้ายนะคล้ายฝอยทอง

ไอ้ซอสปรุงรสที่เราใส่ไปเครื่องปรุงต่างต่างเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูเลย

หมูแดงมันมีหมูกรอบ ค่ะ จริงจริงมันไม่หมูกรอบมันเป็นหมูนุ่ม ค่ะแต่คือข้างนอกมันก็จะแข็งกว่าข้างใน
อ่า อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเปิดเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยลูกค้าเยอะแค่ไหน
ก็เยอะถ้าเป็นสมัยก่อนเลยที่คุณพ่อขายอยู่จะเยอะมาก เยอะมากจริงจริง เยอะมากเลย
เยอะจนขายไม่ไหว ค่ะคุณพ่อก็จะหาวันหยุดเยอะหน่อย เหรอ
เดือนหนึ่งก็จะหยุดแปดวัน สมัยก่อนต้องอยู่ถึงแปดวันเลยทีเดียว ค่ะ
เรื่องของเมนูที่เรามีในร้านมีอะไรอีกนอกเหนือจากนี้บ้าง ก็จะมีขนมจีบ
มีเกี้ยวน้ำก็คือลูกค้าก็จะสั่งกันเยอะ
ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากมาลองชิมร้านสว่างและก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ปูสว่างเนี่ยมายังไงครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหน ครับ อ่าตั้งอยู่ถนนพระรามสี่ค่ะ ก็คือถ้ามาจากเอ่อสะพานเหลืองตรงขึ้นมา
เลยแยกสะพานเหลืองขึ้นมาเลยแยกมหานครขึ้นมา ก่อนถึงแยกหัวลำโพงอยู่ซ้ายมือค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าจะมีการย้ายร้านนะคะ ค่ะ เพราะว่ากลางปีนี้จะย้ายไปอยู่ที่ถนนศรีพระยา อาจจะย้ายไปไหน
ก็คือแยกสามย่านเลี้ยวขวาค่ะ ค่ะแยกสามย่านก็เลี้ยวขวาตรงวัดหัวลำโพง ก็จะถึงก่อนว่างั้นเถอะ
ครับผม เลยซอยซับไปหน่อย จะอยู่เส้นสี่พระยาเลยค่ะ ริมถนน จะย้ายร้านแล้วถ้าหลังกลางปีนี้ให้ไปที่สี่พระยา ค่ะ
แต่ถ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็มาที่นี่ก่อนมาทานที่นี่ที่ดั้งเดิม ค่ะ
เรียกว่าเป็นบะหมี่ในตำนานของย่านหัวลำโพงแถวนี้เลย
คุณพ่อทำให้มาได้มีทุกวันนี้ เพราะถ้าไม่มีคุณพ่อก็ไม่มีวันนี้ ครับผม อืม
คุณพ่อคนเดียวสามารถทำได้ขนาดนี้ที่สุดแล้วค่ะ เลี้ยงลูกกี่คนเนี่ย
หกคนค่ะ ค่ะ หมดค่ะ ค่ะ หกคน ทุกคนมาช่วยงานหมดเลยป่ะ หมดเลยเหรอ
อนาคตร้านจะมีการขยายสาขาหรือจะไปอยู่บนห้างไหม คืออยู่ห้างมีพี่ชายแยกไปเปิดอยู่แล้ว
มีในห้างแล้วด้วย ครับผม คือพี่ชายเขาแยกไปเปิด ค่ะแต่ว่าในส่วนของตรงเนี้ย
คุณพ่อสอนว่าให้พอเพียง อ๋อคือให้แค่ พอมีพอกิน อ่า ให้ ดูที่ เดียวดู ที่เดียว
ให้มันดีก่อน ถ้าคุณดูแลได้คุณถึงจะไปที่อื่น เออ
ทุกวันนี้คุณพ่อจะสอนให้แบบพอเพียง เราก็จะทำที่เดียวแล้วทำให้มันดี
ในทุกๆวันนั่นเองนะครับผมแหมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากเลยนะครับ ค่ะ
วันนี้ร้านสว่างบะหมี่ก้ามปูก็มาพร้อมของรางวัลสุดพิเศษสำหรับแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องโดยเฉพาะค่ะ
เพียงเข้าไปตอบคำถามใต้โพสต์ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจเล่าเส้นเป็นเรื่องว่า
ปูที่ทางร้านสว่างเลือกใช้คือปูอะไรและมีวิธีการคัดเลือกปูยังไงบ้าง
ทางรายการนะคะจะสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีเพื่อรับบัตรรับประทานอาหารฟรีที่ร้านสว่างบะหมี่ก้ามปู
มูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน สาม รางวัล มาร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
ไปจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลาบ่ายสามโมงเท่านั้น มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
บะหมี่อร่อยๆกล้ามโตๆรออยู่
เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะที่เมนูเส้นนานาชาติได้พาเราไปสัมผัสกับความน่ารักความใส่ใจในรายละเอียดของชาวอิตาลีผ่านพาสต้าซีฟู้ดเมนูเส้นพื้นเมืองจากเมืองนาโปลีประเทศอิตาลีที่ร้านพาสต้าห้าสิบสี่ได้เรียนรู้ถึงที่มาและวัฒนธรรมการรับประทานที่ละเอียดอ่อนผ่านเส้นโซบะต้นตำ
รับแท้ของเมืองโตเกียวจากร้านโซบะจูบัน และยังได้สัมผัสถึงความรักความอบอุ่นของครอบครัว ที่ลูกหลานยังคงร่วมแรงร่วมใจ สานต่อสูตรลับความอร่อยของบรรพบุรุษให้คงอยู่ต่อไป ผ่านเมนูบะหมี่ก้ามปูจากร้านสว่างบะหมี่ก้ามปู ซึ่งทุกเมนูเส้นนานาชาติในวันนี้นะคะล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่ในประเทศไทยของเรา จึงทำให้ชาวไทยได้เรียนรู้ได้สัมผัสและเข้าใจถึงที่มาและเรื่องราว
ของเมนูแต่ละเส้นนานาชาติในวันนี้ได้มากขึ้นอีกเยอะเลยละค่ะ การ on tour ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติสัปดาห์หน้า คุณผู้ชมจะได้พบกับเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะจากร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามน เมนูก๋วยเตี๋ยวแปะซาจากร้านลาทอตา และเมนูเส้นหม้อไฟเกาหลีจากร้านจากิยาคนรักเส้นไม่ควรพลาดเลยแหละค่ะ